ยไหมที่ขับรถไปแล้วเจอตำรวจเรียกอะ ตำรวจตั้งด่านเรียก อา
ขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยครับเคยไหม
แข็งก็เคยเจอเราก็ให้ความร่วมมือปกติถูกป่ะ
แต่อันนี้คนที่นั่งข้างอะมึงอยากได้ตังค์มึงก็บอกดิ เฮ้ย มาจากบ้าน มาจากบ้าน ดื่มแล้วดื่มแอลกอฮอล์แล้วพี่ ดื่ม ทำงานอะไรไม่อยู่เนี่ยพี่ เดี๋ยวขอเครื่อง test หน่อย ได้ test ใคร test คนขับครับ ผมไม่ดื่ม อ้าวก็ไหนผม test ตามขั้นตอนให้เห็นพี่ จับเยอะแยะ อะไรครับ ก็บอกแล้วว่าผมดื่ม คนขับก็ไม่ดื่ม

อากูเนี่ยเป็นห่วงว่าเดี๋ยวมึงจะโดนดู

แล้วพี่เขาไม่ใช่คนขับ
พี่เขาขึ้นพี่เขานั่งข้างคนขับ

ก็นี่ไงคือเขาบอกว่าเออก็ดื่มมา
แต่ประเด็นนี้มันจะกลายมาเป็นเรื่องอะ

ดอมบอดี้แคมใช่ป่ะ กล้อง ติดตัวตำรวจใช่ไหม เออกล้องติดตัว

แล้วตำรวจก็ถามว่าดื่มแอลกอฮอลมาหรือเปล่า

จริงอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติแหละแต่ว่าผู้ชายที่นั่ง
ข้างเขาเปิดประตูลงมายืนประจันหน้าโวยวายมึงกู
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไงถ้ามึงอยากได้ตังค์ก็บอก
ประโยคนี้นั่นแหละนี่คือที่ด่านจราจรสวรรค์วิถีนะคะ
ที่จังหวัดนครสวรรค์ตีหนึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา
เอาคลิปนี้ไปโพสต์แล้วบอกว่ารู้ไหมผู้ชายที่ด่าตำรวจ
เจ้าของประโยคอยากได้ตังค์ก็บอกเนี่ยเป็นเจ้าของสถานบันเทิง
สนิทกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ มันมีความคืบหน้าคุณผู้ชม
เมื่อวานนักข่าวไปสพเมืองนครสวรรค์จะไปตรวจสอบเรื่องนี้
เจอรองผู้อำกับที่สพเมืองนครสวรรค์ก็บอกว่า
ช่วงที่เกิดเหตุนั้นตั้งจุดสกัดบนถนนนะ
ตรงหน้าวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์เจอรถฟอร์ดสีดำคันนี้
ก็ขอตรวจตามขั้นตอนของกฎหมายเลย
คนขับไม่เจอปริมาณแอลกอฮอล์
แต่คนข้างพูดจาไม่เหมาะสมก็ต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วผู้บังคับหมู่งานจราจรสพเมืองนครสวรรค์คือ
ตำรวจเอกวุฒิชัยนุ่มมากเนี่ยยอมรับนะคะว่าเอาจริงผมไม่ได้ติดใจหรอกหลังจากเกิดเรื่องผมปรับความเข้าใจกันละมันปกติปกติมันเกิดแบบนี้ได้ตอนที่ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจบอกแบบนั้นลองฟังผู้บังคับหมู่ดูค่ะ
ตอนนี้ผมก็ไม่คือคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับก็คือไม่ติดใจเอาความอะไรก็คือเป็นการกระทบกระทั่งกันเฉยๆแบบระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครับ ในส่วนเราก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรใช่ไหม ครับผมผมไม่ไม่ได้ติดใจเอาความอยู่แล้วครับ นี่ไง คือตำรวจนายนี้ที่อยู่ที่ด่านวันนั้นไม่ได้ติดใจ
แต่คุณผู้ชมถามมาอยากรู้จังเลย

คือใคร เขาคือคุณปัตตภีค่ะ
แล้วมาขอพบกับผู้กำกับที่สภ.เมืองนครสวรรค์
ตั้งแต่ห้ากันยาที่ผ่านมาแล้ว
แล้วนี่ตอนมาถึงยอมรับด้วยนะนั่น
เสื้อน้ำเงินน้ำเงินบอกว่ายอมรับผมเมา
ผมเมาแล้วผมพูดจาไม่ดีกับตำรวจจริงผมขอโทษ
แล้วก็อะทาง ผู้เอ่อผู้กำกับผู้กำกับก็เลยให้ไปเรียกเนี่ย
ทางผู้บังคับหมู่จราจรวัน นั้นมา จับมือขอโทษกัน โอ้นี่ไงจับมือแล้ว
ปรับความเข้าใจแล้วก็ยืนยันว่าเอาจริงนะ
อันนี้เป็นบทเรียนชีวิตของผมเลย ครับ
ฤทธิ์สุราล้วน ผมจะไม่ให้เป็นแบบนี้อีก อืม

แต่ว่าผมฝากนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ
ลักษณะแบบนี้นะคือกฎหมายบอกว่า
ห้ามผู้ขับขี่รถและผู้โดยสารที่นั่งมาโดยสารมาเนี่ย
ดื่มเหล้าหรือเบียร์คือถ้าดื่มเลยนะไม่ได้นะ
คือคนขับเนี่ยผิดอยู่แล้ว แต่คนนั่งเนี่ยนะครับ ใช่
ถ้าเมามาแบบนี้แล้วไม่ได้ดื่มเนี่ยก็ยังโอเค
แต่ถ้าคุณมี นั่งอยู่ด้วยแล้วดื่มไปด้วย ดื่มดื่มในรถน่ะ
ผิดกฎหมายนะครับฝ่าฝืนต้องระวังโทษ
จำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับครับ อืมอืม
จริงสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ตำรวจด้วย
ที่ต้องตั้งด่านเพราะถือว่ามาช่วยป้องกัน
ไม่ให้คุณไปประสบอุบัติเหตุข้างหน้าไง